หัวร้อนนะครับขี่ย้อนสอนมามาเจอมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
กดแต่เตือนตั้งนั่นแหละฮะเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

นี่

แล้วไปเจอใบเกอร์หัวร้อนเนี่ยซ้อนสาม
หนึ่งย้อนสองสอนซ้อนสามสามไม่ใส่หมวกกันน็อก
ไม่สวมหมวกกันน็อกโอ้โหแล้วมาตบหัวคุณพ่อเขา
อายุสี่สิบเก้าแล้วนะฮะเพราะว่าคุณพ่อเขาไปกดแต่เตือนพี่เขา
ว่าย้อนสอนมาน้องก้อยนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปี
ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่าเที่ยงคืนได้แล้วพี่นักข่าว
หนูกับพ่อเนี่ยมาจากเซ็นทรัลเวิลมุ่งหน้าสยามพารากอน
แต่จู่แก๊งใบเกอร์เขาขี่รถจักรยานยนต์สวนเล่นมา
คุณพ่อก็กดแต่เตือนแล้วก็ส่งสัญญาณบอก
ขอจะผ่านไปนะขอจะผ่านตรงนี้ไปเพราะจุดดังกล่าว
มันเป็นทางออกระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยามพารากอนไง
แล้วมันมืดเดี๋ยวจะชนกันเข้านะฮะแต่กลับถูก
ใบเกอร์ตะโกนด่านะฮะแล้วก็ขี่ตามมาถึงสี่แยกไฟแดง
โวยวายโวยวายบอกกดแต่ใส่ทำไมนะอ้างว่าขี่มาถูกเลนแล้ว
คราวนี้นะฮะสามต่อหนึ่งนะครับรุมทำร้ายแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
คุณพ่อได้รับบาดเจ็บที่ใต้ตาและโหนกแก้มเย็บเลยนะ
เย็บสี่เข็มเลยนะนะฮะเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ก็มาช่วยเหลือมาทำแผลแล้วส่งโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
อะลองฟังเสียงน้องเขาเล่าหน่อย โอ้โหแผล
มาโวยวายว่าบีบแต่ใส่เขาทำไม ตรงนั้นอะ มันเป็นเลนของเขานะ
เป็นทางของเขา แล้วพอคุณพ่อพยายามจะอธิบายค่ะ
เขาก็ชกเข้าที่หน้าคุณพ่อเลยแล้วก็เพื่อนเขาผู้ชายอีกคนนะคะ
ก็ลุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนหนูที่ไปด้วยค่ะ
แล้วก็พี่เสื้อขาวเข้ามาช่วย ค่ะ และแล้วพอแบบ เขาลุมเสร็จ อืมค่ะ
ทำร้ายเสร็จเหมือนเขาจะพอใจแล้วแบบเขาก็ขี่รถออกไปเลย
เราเราต้องการความเป็นธรรมค่ะอย่างน้อยหนูก็อยากแบบ ได้รับ ให้พ่อ
ได้รับคำขอโทษไม่ใช่แบบมาทำร้ายกันเสร็จ
แล้วก็แบบ แบบ หนีหายแบบขอไปทีอะไรอย่างเงี้ย ได้รับคำขอโทษ
อย่างนั้นว่าต้องจ่ายค่าเสียหายเพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายพ่อเรา
ก็ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วที่สนปทุมวันนะครับ